เอาปะคะ

ก็คือเอ่อเป็นส่วนผสมที่สกัดมาจากธรรมชาติเลย
ก็เข้ากับเทรนด์ของคนรัก

หมายถึงว่าเราก็จะเลือกของที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
แล้วก็ปลอดภัยมั่นใจได้
เพราะว่าเรียกว่ายาสีฟันก็เป็นอีก ของใช้อย่างหนึ่ง
ที่คนเราต้องใช้ทุกวันด้วยค่ะ
มีรสไหนบ้างคะแต้ว กันเดียวมา

แต่ว่ารอยยิ้มก็เป็นอะไรที่แบบเรียกว่าสร้างความประทับใจแรกให้กับคนได้
แล้วก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราควรจะต้องดูแลสุขภาพฟันของเราให้ดี

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของเหงือกนี่ก็เป็นเรื่องของบุคลิกภาพด้วย
เพราะว่าเหงือกนี่หลายคนอาจจะมองข้าม
จะรู้สึกว่าการดูแลแค่ฟันให้สวยให้ขาวก็พอ

แล้วก็ทำให้เราเสียบุคลิกมากๆค่ะ จะจะ เข้าหน้าหนาวแล้ว สาวหน้ากอดด้วย อ๋อค่ะ ก็
ดีใจค่ะที่แบบแฟนยังโหวตให้อยู่
แล้วก็ได้เป็นสาวหน้าก่อนค่ะ

ก็ไม่ว่าจะ comeback เพราะอะไรเราก็ดีใจหมดอะเนาะ
แล้วก็ได้ร่วมงานกับสุดสัปดาห์
ทุกครั้งก็รู้สึกดีใจเพราะว่าทุกครั้งเขาก็ถ่ายภาพออกมาสวยด้วย
แต่เหมือนภาพจะออกมาดูเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงแต้ว

อย่างเราคิดว่าเราน่ากอดตรงไหนอะไรยังไงคะ
ตอบเองก็ดูยังไงอยู่เนาะ

ทีวีค่ะ นาคีสองนิดนึง
ก็รู้สึกว่าถ่ายไปได้เยอะแล้วค่ะ
แต่ว่าแต้วก็มีคิวไม่เยอะเท่าไหร่
เพราะว่าแต่ละคิวก็โหดเหมือนกัน
แล้วเราก็ได้ข่าวว่าทุกๆคิวที่เขาถ่ายกันเนี่ยแบบ

แล้วก็คิวที่แต้วไปถ่ายก็เป็นแบบ
จากค่ำถึงเช้า เพราะว่ามันเป็นคิวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีค่ะ
ในเรื่องนี้ในในใน part นี้แต้วจะเป็นยังไงฮะ หลายคนยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแต้วจะมายังไงอะไรยังไง
ก็เป็นเจ้าแม่นาคีเหมือนเดิมค่ะ แต่ยังไม่อยากเล่าเรื่องให้ฟัง เพราะว่าแต่ว่า
พี่ออฟเขาก็ตื่นเต้นกับโปรเจกต์นี้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยพล็อตอะไรก็
หลายคนก็จะเล่ายังไงได้อีกแต่ว่าจากคนที่ถ่ายมาแล้วแล้วก็ได้เห็นบททั้งหมดแล้ว
รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า แฟนนาคีต้องห้ามพลาดแน่นอน

คาดหวังของคุณเนี่ยกดดันกับแต้วหรือทีมงานไหมแต้ว
ก็คงกดดันแหละเนาะเพราะว่าคนก็คงแบบอยากรู้ว่า
จะจะเล่ายังไงจะไปได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเป็นโปรเจกต์หนังด้วย
แล้วก็ยิ่งสมจริงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้
แต่ว่าหนักไม่หนักยังไงก็ก็ต้องไปดูเนาะ
ก็อย่างที่บอกมันจะมันจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนค่ะ
แล้วหนังเนี่ยยิ่งต้องเล่าให้จบภายในแบบไม่กี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็เข้มข้นทั้งบท แล้วก็ทั้งทั้งตัวเอิ่มบทบาทของนาคีด้วย

เพราะว่าเราไม่ได้อะไรเราก็ไหว้มาดีอะไรอย่างนี้ประมาณนึง
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ไปได้ไปเที่ยวด้วย

ไปงานที่แบบว่าเราเรียกว่าแบบเป็นงานการแสดงที่เราได้ได้มีส่วนเล็กๆในการ ไปอยู่ในตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ่อไม่ใช่แค่ชื่อแต่ว่าการยอมรับอะไรอย่างเงี้ยจากจาก ชาวญี่ปุ่นเองอะไร
ตอบสั้นมากเลยค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่อง
กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้แบบมีแฟนคลับมายกป้ายไฟอะไรเหมือนเหมือนแบบที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เหมือนก็อาจจะมีในคอมเมนต์ใน อินสตาแกรมมีอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะ ก็แปลไม่ออกเหมือนอยู่ดีค่ะ แต่ก็ถือว่าภาคภูมิ

ไม่ได้บอกค่ะแต่แต่แต้วก็แค่รู้สึกว่าดีใจที่เหมือนกับละครไทยได้เข้าไปอยู่ในแบบ
ว่ามันมีพื้นที่เล็กๆให้ให้แบบคนไทยได้ได้ไปโชว์ความสามารถเพราะแต้วเชื่อว่าแบบคนไทยแบบเก่งมากๆ
แล้วก็ตรงนี้ก็มันเหมือนเป็นการยอมรับประมาณนึงจากจากชาวญี่ปุ่น
ชมเรื่องชุดที่ใส่ไปด้วย อ๋อชุด
ชุดที่ใส่ต้องบอกว่าชุดที่ใส่ไปเนี่ย
การเลือกผ้าก็เป็นพี่แดงเลือกไปให้ค่ะ
แล้วก็เป็นสีที่แบบเหมาะกับช่วงนั้นพอดีด้วย
ซึ่งวันที่ไปรับก็เป็นวันที่พระราชทาน เพลิง
ใช่ก็ก็สีโอเคแล้วก็ยิ่งมีความเป็นไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราเองก็รู้สึกดีใจที่เราได้ใส่โชว์ไปให้คนญี่ปุ่นได้ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากเดินค่ะ แต่ว่ายังไม่มีใครเชิญค่ะ
เชิญก็ไปค่ะ ใช่ คง

ค่ะแต่ว่าน่าจะมีเร็วนี้ในในเมืองไทย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าแบบชาวต่างชาติได้เห็น
ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็มาร่วมกันได้ค่ะ
น่าจะแบบต้นต้นปีหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าก็หลายปีแล้วที่ไม่ได้จัด
ค่ะเกินสาม
ก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรเท่าไหร่ ยังยังคิดอยู่
เพราะว่าเราก็อยากให้มันเป็นตัวเราที่สุด
แล้วก็อยากแบบว่าให้ทุกๆคนที่มารู้สึกแบบประทับใจด้วย
ก็ตื่นเต้นนะคือเหมือนตื่นเต้นที่จะได้เจอ
เพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วเราก็เหมือนอยากทำออกมาให้ดีด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โชคดีที่แบบว่ามีทีมงานแอดมินแฟนคลับอะไรช่วยช่วยกันแบบคิดว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงไม่ได้แบบอยากได้เยอะมาก

แต่ว่าเราก็คำนึงถึงความแบบอยากให้ทั่วถึง
อยากให้แบบไม่ได้ดูรู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินไปจนไม่อบอุ่นอะไร

ค่ะ อยากให้บรรยากาศงานดูอบอุ่นเกื้อ กะว่าจัดที่ไหนเลยไงก็ยังได้สถานที่หรือยังแม่ ใช่ใช่ค่ะ ยังหาอยู่ค่ะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบว่าเหมือนเราได้มา ส่งผ่านความรักให้กัน
แล้วก็ยังไปหาคนอื่นอีกก็ถ้ามีโปรเจกต์อะไรอย่างนั้นก็จะทำค่ะ
แต่อย่างอย่างรากนคราที่จบไปแล้วก็มีทำเล็กๆน้อยๆของแต้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ ร้อนแล้วว่าแต้วเมื่อวานจะอยู่คนเดียวเอง ก็จะวันนี้หนึ่งวัน

แล้ว
เป็นแสดง